เขารุมผมครับ เขาเขาเขารุมเราใช่ไหม นี่เป็นคำรับสารภาพของนายอนุสรณ์บัวประเสริฐหรืออิ๋วอายุ สามสิบเจ็ด ปี

และภรรยาของเจ้าของงานวันเกิดถูกกระสุนเข้าที่ท้องได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
บริเวณบ้านพักหลังหนึ่งภายในซอยธนบุรีหกแยกสี่แขวงสำเล

โดยหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วนายอนุสรได้ขี่รถจักรยานยนต์
นำอาวุธปืนไปโยนทิ้งน้ำบริเวณคลองบางระนก
ริมถนนเรียบทางด่วนกาญจนาพิเศษย่านบางขุนเทียน
จากนั้นหลบหนีไปกบดานที่บ้านญาติที่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่ไม่ทันข้ามวันก็ถูกตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ให้นักประดาน้ำงมค้นหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
หลังผู้ต้องหาอ้างว่าได้โยนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
จากสะพานข้ามลงไปในคลองดังกล่าวโดยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ก่อนพบอาวุธปืนของกลางตกอยู่ก้นคลองบางระนก

ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแปดเปิดเผยว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่า
ปมก่อเหตุมาจากความแค้นที่ถูกกลุ่มผู้ตาย
รุมตบหน้ากลางงานวันเกิดของรุ่นพี่

จึงผูกใจเจ็บและแค้นที่ถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรี
จึงกลับไปเอาปืนที่บ้านย่านประชาอุทิศมายิงล้างแค้น อาวุธสงครามประเภทนี้น่าจะใช้ในแนวชายแดนหรือว่าน่าจะเป็น ไม่สามารถระบุได้ครับไม่สามารถระบุได้ถือว่าเป็นอาวุธสงครามนะครับถือเบื้องต้นถือว่าเป็นอาวุธ
และนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

โดยระหว่างที่นายอนุสรได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ได้พบเต่าตัวหนึ่งที่กำลังเดินข้ามถนน

และนำไปปล่อยร่องน้ำริมถนนจนรอดปลอดภัย
ที่เพิ่งฆ่าชีวิตคนเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ทีมข่าวได้พูดคุยกับรุ่นพี่ที่ตบหัวผู้ต้องหากลางงานวันเกิดยอมรับว่าตนเองนั้นหากย้อนเวลากลับไปได้ก็คง
ไม่ตบหัวรุ่นน้อง ยืนยันว่าที่ตบเพียงเพราะต้องการเตือนสติและสั่งสอนรุ่นน้องเท่านั้น ตบไปกี่ครั้งอะไรอย่าง ตบไปกี่ครั้งคือในลักษณะเนี่ย
ตบไปครั้งแล้วสั่งสอนน้องไม่มีอะไรที่เกินเลยกว่านั้นด้วยเออ
ใช่ก็คือในลักษณะน้องเข้ามา
มาอันตภัณฑ์ที่วงเล่ามาทำลายงานเลี้ยงเขาอย่างนี้

ผมในฐานะพี่ก็เรียกน้องมาตบ
ก็คือไม่ถึงกระทั่งเอาขวดตี

ในความเป็นพี่เนี่ยตบน้องแค่ครั้งเดียวเนี่ย

เฮ้ยอิ๋ววันนี้งานวันเกิดเพื่อนพี่นะ
แล้วก็พี่ของอิ๋วด้วยนะวันเกิดถุงโต้งเนี่ย

ว่าจะมาพูดจาหยาบคายตรงนี้ไม่ได้นะ

แต่ด้วยความที่เขาไม่พอใจแล้วคือ
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับไปทำร้ายเลยขนาดนี้

ตำรวจแจ้งข้อหานายอนุสรรวมเจ็ดข้อหา

นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน